ไปดูพิธีทอดกระถิ่นที่แปลกที่สุดแล้วมันที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาครับ ค่ะ
โอ้โหนี่ไงมากันตอนกลางคืนด้วยปกติทอดกระถิ่นเขาตอนตอนกลางวันใช่ไหม
นี่มาตอนกลางคืน ไม่เคยเห็นนะทอดกระถิ่นกลางคืนอะ
แล้วเมามันกันอย่างนี้เลย นี่ครับเขาเรียกว่ากฐินบ้า หรือกฐินโจร
น้อยคนรู้จักนะ บางคนรู้จักไม่ว่ากันแต่ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ ไม่รู้จักอะค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนื่องจากคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมถอดถอนกระถิ่น
ขอไปทอดกระถิ่นถอนกระถิ่นอะไรคุณ
ทอดกระถิ่นแบบนี้นะครับหากไม่มีเหตุจำเป็นเนี่ยนะครับเขาบอกว่ากระถิ่นบ้าหรือกระถิ่นโจร
นั่นคืองานทอดกระถิ่นที่ไม่ได้จองหรือไม่ได้บอกล่วงหน้า
อ๋อเหมือนบุกไปเลย เป็นการบอกแบบปุ๊บปั๊บ เช่น บอกเช้าทอดช่วงค่ำ
บอกช่วงค่ำทอดตอนเช้าเหรอ
คือชาวบ้านเขามีจิตศรัทธาก็จะนำของที่มาร่วมกันทอดกระถิ่นที่วัดกันแบบนี้แหละครับ
ซึ่งวิธีนี้นะครับจะใช้กับวัดที่มีการตกหล่นไม่ได้มีการจัดพิธีทอดกระถิ่นใหญ่
หรือชาวบ้านเขาอยากจัดปัจจัยถวายให้วัดแบบกระทันหัน ทอดปุ๊บทอดปั๊บทอดปั๊บปั๊บทอดปุ๊บปุ๊บ

เออหรือกระถิ่นโจรนั่นเองนะครับ
แต่อย่างนี้ละกันชาวบ้านเขาก็จะนิยมแห่กันมาแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่าบางที่บางวัดเขาอาจจะไม่ค่อยมีคนหรือสาธุชนเขาเข้าถึงน้อย
ก็อาจจะเป็นวัดเล็กในชุมชนอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยแบบจัดแบบปุบปับก็เลยเรียกแบบนี้
แต่ถ้าอยากทอดกระถิ่นมันใส่น้ำมันเยอะนะ
โอ้ยก็จะได้แบบมันหอมจะว่าเหรอคนละทอดกัน